อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วล่ะค่ะ
ปกติเราจะเห็นผีเสื้อบินชมดอกไม้ใช่ไหมคะแต่นี่ผีเสื้อกินโป่งดินค่ะ
อุทยานแห่งชาติปางศรีดาจังหวัดสะแก้วนะคะก็ถือเป็นความงดงามตามธรรมชาติที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวแบบนี้พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคกลางเนี่ยเหมาะกับการท่องเที่ยวนะคะ
แต่ว่าภาคใต้ช่วงนี้อาจจะต้องระวังการเดินเรือหน่อยค่ะ
มาตรวจสอบข้อมูลของการพยากรอากาศกันนะคะช่วงนี้ค่ะมวลอากาศเย็นก็ยังคงมีความเย็น
คลุมหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศไทยแต่ขณะเดียวกันนะคะมันมีเรื่องของความกดอากาศต่ำกำลังแรง
บริเวณทะเลจีนใต้แล้วจะเคลื่อนเข้าสู่ปลายแหลมยวนรวมทั้งมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ผ่านตอนล่างของประเทศไทยอย่างเช่นภาคใต้นะคะจึงทำให้ช่วงนี้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก
ถึงขั้นว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนเลยนะคะดังนั้นก็แล้วแต่ใครทำการเกษตร
ใครออกเรือหาปลาหรือว่าไปท่องเที่ยวภาคใต้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังต่อเนื่องยาวจนถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมกันด้วยค่ะ
ดังนั้นเรามาคาดการณ์พยากรอากาศสำหรับการเกษตรนับตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเอ็ด มกราคมกันหน่อยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้าอากาศแห้งยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสี่ องศามีฝนเล็กน้อยค่ะ
เกษตรกรให้ระมัดระวังไฟไหม้ด้วยนะคะและควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่น
และระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
ดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อยเกษตรกรควรงดตากพืชผลการเกษตร
ระวังโรคพืชจากเชื้อราและควรลดปริมาณการให้อาหารสัตว์น้ำในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง
จุดที่มีฝนนั้นมีคลื่นลมแรงนะคะต้องระมัดระวังค่ะ
ส่วนภาคใต้ตอนบนอากาศเย็นมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
เตือนภัยกันค่ะสำหรับทะเลอ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งเกษตรกรระมัดระวังภัยธรรมชาติและโรคเชื้อราในยางพารากันด้วยนะคะ
ดังนั้นขอย้ำเตือนกันตรงนี้นะคะสำหรับสุดสัปดาห์นี้
ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะอย่าเพิ่งไปทะเลภาคใต้กันในช่วงนี้ก็อาจจะเที่ยวบนฝั่งบนบกไปก่อนกันแล้วกันนะคะ
หรือว่าใครจะหนีขึ้นเหนือไปเลยก็อาจจะทำให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติได้มากขึ้นนะคะ